เพื่อให้เด็กเยาวชนมาช่วยกันรักโลก
ในปี สองพันเจ็ดสิบ จึงมีการจัดแคมเปญนี้ขึ้นนะคะ
ซึ่งหลายคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะประเด็นสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องไกลตัว
จึงใช้แพลตฟอร์มนี้ในออนไลน์ค่ะ
เพื่อเป็นการปลูกฝังแนวคิดการใช้ชีวิตประจำวันให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม

ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงธันวาคมของปีนี้เลย
ลองชวนทุกคนดูค่ะมาเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตกันหน่อย
เพื่อให้โลกดีขึ้นและเพื่อเปลี่ยนโลกของเราอย่างยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ